มาคุณค่ะวันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องราวในการสร้างรอยยิ้มมาให้ได้ดูกันนะคะที่โคราชค่ะ
เรียกได้ว่าถึงน้ำจะมาก็ไม่หวั่นเขามีการเปิดสวนน้ำไปเลย
สุดจัดประหลัด โอ้โหเอางี้เลยเหรอ
ผู้ใหญ่บ้านก็บอกนะไม่ใช่แค่ประหลัดหมอโตคลื่นมันไปเลยสิจ๊ะคุณ
เฮ้ยเดี๋ยว นี่ น่ารักมากเลยแต่ยังไงรู้ไหมคุณ

คลิปนี้แฟนรายการตลอดข่าวของเราคุณสุภาพรศรีตระกูล ส่งมาให้เรานะคะ
แล้วเหตุการณ์ในภาพเกิดขึ้นที่บ้านของคุณสุภาพรจริง

อยู่ในชุมชนมิตรภาพซอยสี่เขตเทศบาลเมืองจังหวัดนครราชศรีมา

โคราชน้ำท่วมใช่ไหม ใช่

สนุกสนานเฮฮาก็ต้องขอบคุณนะคะที่ส่งคลิปน่ารักมาร่วมสนุก
ร่วมสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเราชาวตลอดข่าวนะคะยังไงก็ขอให้คุณสุภาพรกับชาวบ้าน
ที่ประสบภัยน้ำท่วมตอนนี้นะ เป็นกำลังใจให้บอกว่าขอให้น้ำลดเร็วๆ
ไม่รู้สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างส่งมาอัปเดตกันได้
ก็เลยมีการส่งเสื้อยืดตลอดข่าวสวยตัวนี้ให้เป็นของขวัญและของรางวัลไปเลยนะคะ
เพราะว่าคลิปคุณเก๋มากจริง
เป็นไปได้อยากจะให้เขาสักสองสามตัวเลย เพราะว่าเด็กหลายคนเล่นแล้วเสื้อเปียก
ได้ไหมทีมงานอ๋อบอกได้แต่คุณชนะจ่ายตังค์ด้วย
ใช่เพราะว่ากติกาคือคนละตัว เอาตัวเดียวไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวลองไปแบ่งกันใส่เนอะ คุณก็เอาตัวที่คุณใส่ต่อสิ
หนึ่งตัวหนึ่งรางวัลนะคะสำหรับคลิปที่ได้ออกอากาศ